ไม้ด่างกลับมาเป็นที่ฮือฮาอีกแล้ว
คราวนี้เขาเอาอะไรมาแลกรู้ไหมจ๊ะ

โอ้โห วันนี้ว่าสวนคุณยายรัฐจะมอบที่ดินแล้วนะคะห้าไร่หนึ่งงานกับสามสิบเก้าตารางวาแลกกับต้นน้อง

ได้ไหมคะ อ๋อ

เลยค่ะโชว์โฉนดเลยคุณยาย โชว์โฉนดเลยค่ะ ทีแรกแล้วนะคะ

เพจบ้านสวนคุณยายรัฐนะครับ
ทำพิธีส่งมอบกล้วยพลอย

ไร่หนึ่งงานสามสิบห้าตารางวานะครับ
โดยคนที่เอาโฉนดที่ดินมาแลกคือเจ้าของสวนกล้วยด่าง
เป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการกล้วยด่างอีกครั้งหนึ่ง

รถตู้หรูแลกกล้วยด่าง
เงินสดหลายล้านแลกกล้วยด่างก็เห็นมาแล้ว
ร้านกาแฟทั้งร้านแลกกล้วยด่างก็มีมาแล้ว
ล่าสุดไอ้โฉนดที่ดินแลกกล้วยด่างนี้นะครับ
คือโดยกล้วยด่างแดงอินโดต้นนี้เนี่ย
ในวงการเขาเรียกกันว่ากล้วยโนโน

พื้นถิ่นของมันเนี่ยโอ้โหพื้นถิ่นของมันอยู่
อยู่เกาะปาปัวนิวกินีเกาะกินคนเนี่ยนะฮะ
อยู่กับชนเผ่ากินคนนี่แหละนะฮะ
กล้วยแดงอินโดทั่วไปนะครับ
คือมันต่างต่างโดยสิ้นเชิงใครเลี้ยงจะรู้
เพราะว่าอันนี้มันมีลายเป็นสีชมพูเห็นไหม
นี่นี่ชมพูจริงด้วย สวย
งานนี้คุณยายรัฐนะครับเจ้าของพลอยชมพูนะครับ
แถมด้วยแถมหน่อกล้วยด่างแดงอินโด
ให้เจ้าของที่ดินเนี่ยอีกหนึ่งต้นด้วยนะครับ
ขณะที่ลูกค้าเนี่ยก็ที่มาแลกเนี่ยนะ

ก็นำกล้วยป่าด่างทัพทิมสยามสีชมพู

งานนี้แลกจริงโอนกันจริงนะครับ
ไม่ได้สร้างกระแสเพราะว่าที่ดินเนี่ย
กันตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนแล้ว
เพราะว่านัดรับกล้วยกัน

หนึ่งต้นกับอีกห้าไร่

คือมันอยู่ที่ความชอบความพอใจระหว่างคนซื้อกับคนขายจริง
ริงเรื่องกล้วยด่าง สุดจริง ฮะ